ไปสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วความเชื่อเราก็ดูกันไปแล้ว
ประเพณีดีก็ดูกันไปเยอะหลากหลายประเพณีแล้ว
ของกินดีเด็ดก็ต้องมาเหมือนกัน
ร้านนี้เนี่ยอยากแนะนำให้ไปเลยใครที่ชอบทานอาหารเหนือ
คุณจะไม่ผิดหวังดิฉันจะพาไปกินข้าวซอย
ข้าวซอยร้านนี้เขาบอกเป็นระดับตำนานนะคะ
เพราะว่าขายมายาวนานกว่าห้าสิบปีแล้วค่ะ ครับ
ไปร้านนี้กันนะคะร้านนี้ชื่อว่าร้านไอวานะกว้านพยาว
ตั้งอยู่ที่ถนนชายกว้านตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบกินข้าวซอยเนี่ยนะ
ต้องแวะมาที่นี่เลยเพราะว่าข้าวซอยของที่นี่
เขาเป็นข้าวซอยสูตรเด็ดสูตรโบราณ
เปิดขายมากว่าห้าสิบปีแล้วค่ะ
ซึ่งความเด็ดของข้าวซอยร้านนี้เนี่ยอยู่ที่นี่
น้ำพริกเขาอะ น้ำพริกเขาจะเป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาเอง
สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นแล้ว
ทำให้ข้าวซอยของที่นี่อร่อยเด็ดไม่เหมือนใครไม่เหมือนที่ไหน
ไม่เชื่อใช่ไหมไปฟังจากปากเจ้าของร้านการันตีความอร่อยกันเลยค่ะ จะมาเหมือนคนที่อื่นเนาะเพราะว่าเขาใช้วัตถุดิบอย่างที่คุยไว้แล้วว่าใช้ของสดพวกอย่างน้ำพริกอย่างนี้เขาก็
ของเคี้ยวเนี่ยคือมัน นิ่มอร่อย นี่สุดยอดมันนิ่มอร่อยด้วย

และนี่ค่ะการันตีจากเจ้าของร้านไปแล้วว่าอร่อยเด็ดไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน
แถมร้านนี้นะคะยังเป็นร้านที่ในหลวงราชการที่เก้า
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินประกอบพระราชกรณียกิจในพื้นที่ตำบลบ้านตา

ค่ะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจปลื้มปิตินะคะ
ของร้านนี้ที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเหมือนกันเนาะ
การันตีความอร่อยเด็ดอีกครั้งด้วยภาพที่ลูกค้ามาทานที่ร้านอย่างเนืองแน่น
เห็นแบบนี้แล้วพลาดไม่ได้นะคะคุณ ใครที่เป็นสายข้าวซอย ครับ
สายแบบว่าชอบทานอาหารเหนือแบบเข้มข้นรสเด็ดนะคะ
อยากจะเชิญชวนให้ไปลองทานข้าวซอยสูตรเด็ดสุดอร่อยสูตรโบราณกว่า ห้าสิบ ปีร้านนี้
ไปทานกันได้ร้านชื่อว่าร้านไอวานะกว้านพยาวอยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ร้านเปิดขายตั้งแต่เวลาเก้าโมงไปจนถึงห้าโมงเย็นนะจ๊ะ
ไปกันได้เลยจะไปทานตอนไหนก็ได้หลังจบรายการของเราก็ไปทานก็ได้กลางวันก็ได้ตอนบ่ายก็ได้ตอนเย็นก็ดีแต่ห้าโมงปิด
ไป แค่นี้แหละ เออควรไป
ทำให้รายการของเรานั้นได้รับรางวัลรางวัลหนึ่งที่คุณผู้ชมอยากจะมอบให้ก็คือโล่รางวัลรูปอาหารไปเลย

ใช่ถูกต้องอย่างที่บอกนี่ไงคุณผู้ชมส่งมาว่าเป็นรางวัลตะเกียบทองคำ

มันก็จะแยกกันมันก็จะคีบยังไง